คนร้ายก็กล้ากล้าเข้าไปงัดกุฏิ

แต่ทิ้งร่องรอยเอาไว้เป็นรอยเท้า

รู้ว่าน่าจะเป็นคนนี้แน่ตามไปถึงบ้าน

ก็เลยไหนเอาเท้ามาสิมาเทียบกับรอยเท้า

รอยเท้าก็เลยมามาเทียบดู

แล้วลายรองท้องรองเท้ามันเป๊ะมากไง
ก็เนี่ยจำนวนด้วยหลักฐาน

ตำรวจภูทรบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่ง

มีเหตุลักษัพที่วัดป่ามหาเรืองบุญเขต

ก็ไปตรวจสอบนะคะท่านเจ้าอาวาสก็รอพบอยู่

ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจนะคะ

คือคนร้ายใช้ใบเลื่อย

พระชานนท์ท่านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

เห็นมีคนวิ่งไปหลังกุฏิ

ก็ไปตรวจสอบเนี่ยคนร้ายก็ใช้ใบเลื่อย

เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบรอบเจอรอยเท้าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่อะค่ะ

ท่านก็บอกว่าท่านเอกใจว่าเป็นคนนี้แน่เลย
สงสัยนายโยธกาเฉลิมชาติ

เป็นคนในพื้นที่ล่ะเพราะว่าเคยมีประวัติ

แล้วก็เนี่ยมีรอยเท้าทิ้งเอาไว้ไปตรวจค้นที่บ้าน

นะเอาออกมาเอารองเท้าแตะมาด้วย
มามาลองวัดกันดูอะก็มันเป๊ะอะค่ะ

ไม่รู้ว่าก็ผมก็ซื้อมาของผมมันเหมือนกัน
ไม่ได้ลายเดียวกันขนาดเท่ากันเลย
ก็จำนวนต่อหลักฐานล่ะก็รับสารภาพนะคะ
ว่าผมเองนี่แหละบุกไปงัดกุฏิวัดจริง

จะเอาเงินเอาทรัพย์สินไปขายจะซื้อยาบ้ามาเสพ
เนี่ยก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ